แต่ว่ามื้อนั้นกินไปแก้วหนึ่งเออ
อีกจักขวดหนึ่ง มักสีใดอ่าเธอเลือก
เลยอยากได้สีใด สีดำโอเค สีดำ
สีดำมีอันเดียว โอเคครับเราต้องแกะนี่ออกก่อนครับ แม่น
เดี๋ยวเรามาดูรสชาติ นี่ครับหยุดนั่งลง นั่งลง โอเค
อย่าโดดมานะเราต้องแกะสับเปลือกออกก่อน
เดี๋ยวเราจะให้มีคำกินด้วยนะครับเดี๋ยวมันชิมน้ำเดี๋ยวนอน ทายอยู่นั่น เฮ้ยนอนละ
มันนอนตายอยู่นะครับ นี่ครับทุกคนครับ มันจะเป็นอย่างนี้ช็อกโกแลต
แล้วข้างในจะเป็นยังไงมาเบิ่งกันครับ
ลงได้ครับ อือหือ มา ยกบดขวด
เหล้ากับช็อกโกแลตหวานๆครับพี่น้อง อืมเมา เดี๋ยว

มีคำมันต้องเป็นสีทองคำ ที่กินนี่ก็บอกมีคำ มึงเมาแท้
ขี้ดื้อนัก เดี๋ยวเราไปแกล้งมันครับทุกคน ขี่ออกวะเนาะ นี่
มันถึกแกงแถมมันดื้อ มันดื้อครับซุมนี้ นั่งถ่ายอยู่เสื้อ นั่งอยู่ดีๆ